คุณผู้ชมครับวันนี้และวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า สิงหาคม

แล้วก็ถือว่ามีคณะมนตรีแห่งรัฐจีนคณะผู้บริหารระดับสูง
และนักธุรกิจจีนกว่า ห้าร้อย คนนะคุณ
มาร่วมในการประชุมกันแล้วก็จะไปศึกษาดูงานในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษ

ดังนั้นข่าวสำคัญแบบนี้เราไม่พลาดครับ
เราจะมาพูดคุยนะครับกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่จะดูแลด้านตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็คือดรคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบาย
การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกร่วมพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์กับหน้าจอเรานะครับ

ท่านเลขาครับพูดถึงงานใหญ่งานนี้สักหน่อยหนึ่งฮะ
ครับผมงานนี้เป็นเป็นการประชุมคณะกรรมการความร่วมมือการค้าการลงทุนเศรษฐกิจไทยจีนนะครับ ครั้งที่หก
ซึ่งเป็นงานใหญ่มากและครั้งนี้ก็ใหญ่จริงครับ
เพราะว่ามีระดับใหญ่มาก วี วี ไอ พี เนี่ยสิบท่านครับ
ท่านหวังหย่งซึ่งเป็นรัฐมนตรีแห่งรัฐเทียบเท่ารองนายกนี้มาเอง
แล้วก็พารัฐมนตรีมาสี่ท่าน
พานักลงทุนมารวมทั้งหมดห้าร้อยสี่คนครับ

แล้วก็จะมีนักลงทุนที่ลงไปในพื้นที่ที่ไปดูกันไปเพิ่มอีกประมาณสองร้อยคน
ครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย

ครับผมเรียนคุณสืบสกุลตรงแบบนี้ครับ

การทำงานจากจีนเนี่ยต้องทำงานผ่านทางรัฐบาลก่อน

เพื่อขออนุญาตทำโน่นทำนี่แล้วก็ภาคเอกชนถึงจะตามมา

ครั้งนี้เนี่ยทั้งภาครัฐและเอกชนมาด้วยกัน
แสดงว่าเราไม่ต้องเสียเวลาแล้ว
เราทำงานกับภาคเอกชนและร่วมมือกับรัฐได้พร้อมกันเลย

เพราะว่าไม่เคยมีครั้งไหนที่เป็นครั้งใหญ่
ขณะนี้ที่ทางรัฐบาลจีนได้ส่งทีมมา

ครับเป็นปรากฏการณ์สำคัญเลยนะ

ทางนักธุรกิจชาวจีนนี่คือเขาสนใจอะไรบ้างอะคะ
คิดว่าตอนนี้ถ้าใครเคยไปเมืองจีน

ทีนี้ส่วนที่เขาสนใจเนี่ยคือในสิบอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เราจะลงทุนกันเนี่ยครับ
ที่เป็นนโยบายนโยบายของรัฐบาลรวมทั้งไทยแลนด์สี่สิบเนี่ยเขาสนใจ
ปรากฏว่ามีมีนโยบายของสิบอุตสาหกรรมครั้งนี้ตรงกันทั้งหมดหกอุตสาหกรรมด้วยกัน

เพราะฉะนั้นหกอุตสาหกรรมนี้เป็นอะไรที่ทำงานได้แน่นอนคือดิจิทัลหุ่นยนต์การบินอากาศยานยนต์
อัจฉริยะการแพทย์และการเกษตรชีวภาพ
เขาสนใจอยู่แล้วเราก็สนใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะมีจุดที่ทำงานร่วมมือกันได้มากนะครับ

แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นการนำนักลงทุนระดับโลก
ครับโอ้โหถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญนะฮะ

เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนักลงทุนญี่ปุ่นมาคุณสืบสกุลคุณระยาคงจำได้นะครับ
ตอนนั้นมาห้าร้อยท่านนะครับแล้วก็ปีนี้ท่านรัฐมนตรีเตโกะที่เคยมาก็คงจะมาอีกครับ
มีประเด็นสองสามอันคือท่านนายกไปที่ไปที่อังกฤษไปที่ฝรั่งเศส
นักลงทุนก็สนใจนะครับเริ่มมาแล้วแล้วก็แล้วก็ทางทางท่านนายกก็จะไปเยอรมันอีกนะครับ
ก็คงจะได้ได้นักลงทุนมา
เข้าไปทำงานด้วยกันเพราะฉะนั้นก็จะมีความสนใจเยอะนะครับ
เรียนว่าครั้งนี้เนี่ยมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยทั้งหมด สิบ ฉบับนะครับ
และที่สำคัญก็คือสภาอุตสาหกรรมไทยเนี่ยจะเซ็น เอ็ม โอ ยู กับสภาธุรกิจไทยจีน
เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันและดำเนินการลงทุนให้ให้เป็นรูปธรรมในที่สุดครับ อืมครับ
ดังนั้นในภาคของธุรกิจไทยเองจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับท่าน
ผมคิดว่าตอนนี้เป็นช่วงโอกาสดีครับ เพราะว่ารัฐบาลเปิดเปิดทางให้เยอะครับครับ
คือหนึ่งต้องทำตัวเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ
เมื่อมีนักธุรกิจต่างชาติมาก็พยายามที่จะเข้าไปร่วมมือ
เราอยากให้คนไทยได้สร้างสร้างทุนคราวนี้เยอะนะครับ
ในอนาคตเนี่ยภายในห้าปีถ้าทำได้เนี่ย
ธุรกิจไทยจะแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้เยอะ

อันที่สองต้องช่วยต้องช่วยกันลงทุนแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ
นะครับถ้าเป็นแบบนี้ได้ต่างชาติสนใจที่จะมาอยู่แล้วครับ

พยายามลงลึกถึงชาวบ้านทั่วไปให้ได้ประโยชน์เต็มที่ครับ
คือทุกระดับเลยจะได้ประโยชน์แน่นะครับ
เอาละครับขอบคุณนะครับท่านดรคณิตแสงสุพรรณ
เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก

เชิญ ครับ ขอบคุณนะครับ ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณครับ นะครับ